คุณผู้ชมทีนี้มาดูชะตากรรมของลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ลุงพลเนี่ยอย่างที่บอกไปจากผู้ต้องสงสัยของสังคมกลายเป็นผู้ถูกสงสารแล้วก็กลายเป็นผู้ต้องหาในที่สุดนะคะ
มันมีประเด็นก่อนหน้านี้นักทำรถค่ะเขาออกมาพยากรทำนายชะตาชีวิตลุงพล
ว่าลุงพลเนี่ยนะหลังจากนี้จะสิ้นอิสระถึงขั้นว่าติดคุกได้นะคะ
มาดูประเด็นนี้หน่อยค่ะนักทำรถเนี่ยชื่อจริงก็คือรจนาคำทองแท้
ได้มีการออกมาทำนายทายทักดวงชะตาของลุงพลบอกว่าก่อนหน้านี้ลุงพลดวงชะตาอยู่ในจุดที่เด่นแล้วก็สูงที่สุด
แต่หลังจากนี้ลุงพลจะต้องพบเจอวิบากรรมที่เคยเกิดขึ้น
เริ่มจากการสร้างพญานาคที่บ้านกกอกเพราะคนที่จะสร้างองค์พญานาคได้นั้นต้องมีบุญและบารมีมากพอ
ไม่ใช่ว่าใครจะสร้างก็ได้นะคะประกอบกับว่าพื้นที่ที่มีการจัดสร้างพญานาคตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่ที่ของพญานาคแต่เป็นพื้นที่ของพญางูขาวก็เลยทำให้ลุงพลเนี่ยเห็นไหมสร้างไม่เสร็จแบบนี้ค่ะ
ดวงชะตาลุงพลหลังจากนี้โดยเฉพาะเป็นคนผู้สร้างพญานาค
ชีวิตหลังจากนี้จะสิ้นอิสระมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วก็ติดคุกได้นะคะ
ทีนี้ที่ดินตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือลุงพลเนี่ยพูดสองครั้งก็ไม่ตรงกันทั้งสองครั้งเลยนะ
เราถามนักข่าวถามว่าที่ดินตรงนี้ที่ก่อสร้างองค์พญานาคเนี่ยท่านได้แต่ใดมา
ลุงพลตอบครั้งแรกบอกว่าซื้อต่อจากชาวบ้านเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
เป็นการซื้อขายแบบไม่มีเอกสารสิทธิ์อันนี้คำตอบข้อที่หนึ่ง
คำตอบข้อที่สองเราถามใหม่ลุงพลเอาดีที่ตรงนี้ได้มายังไง
ลุงพลบอกว่ามีชาวบ้านอนุเคราะห์ยกที่ดินให้ตกลงซื้อหรืออนุเคราะห์นะคะ
อ๋อพูดไม่เหมือนกันนะ พูดไม่เหมือนกันเนี่ยประเด็นนี้ค่ะก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเริ่มลังเลแล้ว
ว่าจะอยู่ฝั่งลุงพลดีไหมนะคะหลังจากที่ลุงพลพูดไม่เหมือนกันเสร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่ทำไงลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะปรากฏว่าหลังจากที่ตรวจสอบแล้วเนี่ย
ข้อสรุปที่ได้คือพื้นที่ตรงนี้ที่ลุงพลมีการจัดสร้างองค์พญานาคเนี่ย
เป็นพื้นที่เขตป่าสงวนติดกับลำห้วย ลุงพลเนี่ยนำดินมาถมที่
เพื่อก่อสร้างองค์พญานาคขนาดความยาว สี่สิบสี่ เมตรสูง แปด เมตร
ลักษณะการกระทำแบบนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นการใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์คือให้ทำมาหากินการเกษตรนะคะ
เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ก็เลยมีการแจ้งความดำเนินคดีกับลุงพล
คดีเรื่องของการบุกรุกป่าเรื่องของการครอบครองไม้สงวนต่าง
ลุงพลก็โดนไปแล้วจำได้ไหมอีกหนึ่งคดี
คดีที่ทำร้ายร่างกายนักข่าว

นั่นแหละค่ะก็โดนไปสองเรื่องสำหรับชีวิตลุงพลนะ
ในช่วงที่ดวงตกแบบนี้ล่าสุดก็กลายเป็นผู้ต้องหา
ที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องอีก
สามข้อหาด้วยกันนะคะ

เหมือนไม่ถึงกับสาวหมัดนะแต่ก็มีการผลักไปผลักกันมา